มีเหตุการณ์ที่รถบรรทุกน้ำมันไปเสียหลักพุ่งชนรถเก๋ง
สภาพนี่นะเพลิงลุกไหม้แบบนี้รถติดกันประมาณสักห้ากิโลกว่า

ภาพที่เห็นมันคือรถบรรทุกน้ำมันเป็นรถพ่วงกันด้วยครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุอยู่บนถนนสายเชียงใหม่ลำปางครับบริเวณดอยขุนตานครับ
ในพื้นที่ตำบลทาศพเศร้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
จุดเกิดเหตุเนี่ยห่างห่างจากศาลเจ้าพ่อขุนตานซึ่งอยู่บนยอดเขาเนี่ย
ห่างจากศาลประมาณสักหกร้อยเมตรพบรถเก๋ง
โตโยต้าโคโลล่าสีบรอนครับทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามสี่ศูนย์หกพยาว
แล้วก็ถัดไปเนี่ยอีกสองร้อยเมตรมีหัวของรถบรรทุกน้ำมัน
ถัดไปอีกหนึ่งร้อยเมตรก็พ่วงท้ายบรรทุกมันหลุดออกจากกัน
ที่มันมีน้ำมันอยู่เนี่ยแล้วเกิดเพลิงไหม้
รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยเป็นเบนซิน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรครับ
น่ากลัวก็ต้องเอารถดับเพลิงมาฉีดควบคุมเพลิงเอาไว้ไม่ให้มันลุกลามนะครับ
ส่วนหัวของรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยทะเบียน เจ็ดศูนย์ หกสามเก้าห้า ลำปาง
ไปอัดร่างของคนขับเนี่ยคือนายนิคมคำจันทาอายุห้าสิบเก้าปี

ขณะที่รถเก๋งเนี่ยมีนางสาวพัชรินคนขับและผู้โดยสารรวมสี่คน
บาดเจ็บเล็กน้อยมีแผลฟกช้ำตามร่างกายกู้ภัยก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาล
คนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายสมชายเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเขาบอกว่ารถเนี่ยมันจอดเสียอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นแล้วรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยมาเร็วมากเลย
แล้วก็เสียหลักเสียหลักไปชนกับรถเก๋ง
แล้วพุ่งไปชนกับชะโงกหินอีกทีหนึ่งมันก็ขาดออกจากกันครับ
ส่วนหัวส่วนพ่วงแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
เพราะมันมีน้ำมันบรรทุกมาด้วยไปฟังคนเห็นเหตุการณ์หน่อยฮะ
ไปใส่ ชะโงหินนั่นน่ะ รถตกไปแล้วหัวรถติดอยู่นั่นตัวรถกระเด็นไปนู่นไฟกระเบิดลุกไหม้เลย
หลังเกิดเหตุนะฮะก็มีการเข้าไปเร่งระบายรถ
เปิดช่องทางอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นฝั่งขาล่องเชียงใหม่ลำปาง
เพราะว่ารถอีกฝั่งนี้มันฝั่งที่รถประสบเหตุเนี่ยมันวิ่งไม่ได้ ครับ

รถติดกันยาวมากครับประมาณสักห้ากิโลเลย
ลำปางเชียงใหม่เมื่อคืนเนี่ยนะยาวจากที่บริเวณหน้าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
อำเภอห้างฉัดที่ลำปางติดยาวไปครับห้าหกกิโลเมื่อคืนในตอนหนึ่งทุ่ม
นายวรยุทธ์นวรัฐผู้ว่าลำพูนเองพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งไป
ระดมกำลังกว่าห้าสิบนายไปเคลียร์พื้นที่ไปเคลียร์ซากรถบรรทุกน้ำมันนะฮะ
ต้องใช้รถดับเพลิงฉีดเอาไว้ก่อนลดความร้อนนะฮะ
แล้วก็ถ่ายน้ำมันที่มันเหลือเนี่ยออกมานะฮะ
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคาดว่าจะสามารถเปิดเส้นทางได้
ก็วันนี้เนี่ยน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็ทุกอย่างน่าจะเป็นปกตินะครับ ค่ะ